ส่วนวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบ สิบสอง วัน
ของเหตุเพลิงไหม้เมาเท่นบีผับผับมรณะแห่งนี้
แล้วก็ทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไป สิบเก้า รายนะฮะ

ก็คือการที่ศาลออกหมายจับพ่อของเสียบี

พ่อของเสียบีนี่แหละคือเจ้าของตัวจริง
แล้วก็คือให้ลูกชายมาบริหารงานเฉย

หลังจากสารจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับนายสมยศปั้นประสงค์
หรือว่าเสียยศอายุห้าสิบห้าปี
พ่อของเสียบีนายพงศิริปั้นประสงค์

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและอันตรายสาหัส
และร่วมกันตั้งสารบริการโดยไม่รับอนุญาตนะครับ

ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรี

บ้านยังคงปิดเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใด
ท่ามกลางกระแสข่าวว่านายสมยศ
เดินทางออกจากจังหวัดชมบุรีไป

และอาจจะมีการเข้ามอบตัวตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจังหวัดชนบุรีกว่าสิบนายนะฮะ
ได้เตรียมนำหมายสารเข้าค้นบ้าน
เพื่อหาหลักฐานการเชื่อมโยงการประกอบกิจการ
หรือการเป็นเจ้าของที่แท้จริงของเมาเท่นบีผับนะครับ

เชื่อมโยงว่าเสียยศเป็นเจ้าของเมาเท่นบีตัวจริง
แต่ใช้ชื่อเสียบีลูกชายดำเนินกิจการ
โดยเฉพาะด้านการเงินลักษณะเป็นผู้ลงทุน
เปิดผับให้ลูกชายเป็นที่ทราบกันดีนะครับ
นายสมยศมีชื่อเสียงในพื้นที่สัตหีบ
เป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์รายใหญ่
แล้วก็เป็นเจ้าของเขียงหมูในตลาดสด
ของพื้นที่สัตหีบหลายแห่งนะครับ
ส่วนด้านหน้าเมาเท่นบีหลังผ่านพ้นเหตุการณ์มาแล้ว สิบสอง วัน
ก็ยังคงมีตำรวจสพภูตาหลวง
เฝ้าสารที่เกิดเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับ
หรือไม่ให้ใครเข้าไปย้ายสิ่งของออกไปเด็ดขาด
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ
สอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้นะฮะ
บอกว่าผู้บังคับบัญชามีคำสั่งเฝ้าสารที่เกิดเหตุ
กว่าวิศวกรจะเข้ามาตรวจสอบ
สรุปสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงถึงจะมีการถอนกำลังนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะอยากรู้ความคืบหน้าล่าสุดของเสียยศไหมฮะ
ว่าเอ๊ะหลบหนีไปหรือเปล่าออกต่างจังหวัดไปเนี่ย

คุณผู้ชมฮะล่าสุดเมื่อ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
นายสมยศเดินทางเข้ามอบตัวที่สพพลูตาหลวง
พร้อมกับนายจักริจจินดารัฐนี่ฮะ
ทนายส่วนตัวนะครับนักข่าวของเราก็ตามติดเลยฮะตามก้นต้อยเลยแบบนี้
เพื่อจะสอบถามว่าเสียยศต้องการจะพูดอะไรไหมนะฮะ
ปรากฏเสียยศก็ขึ้นไปพบตำรวจนะครับ
ตำรวจได้มีการลงบันทึกการจับกลุ่ม
โดยเบื้องต้นนั้นนายสมยศให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

เพราะเพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัดจริงนะครับ
ขณะที่คุณผู้ชมความเคลื่อนไหวของลูกชายก็มีเสียบีนายพงศิรินะฮะ
ซึ่งเสียบีได้ให้นายอนุชาวงศรีรัฐทนายความของเสียบี
เดินทางมาที่สพภูตาหลวงด้วยเพื่อเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทำไมรู้ไหมคุณจะเอาข้อมูลมาให้ตำรวจ
โดยยืนยันนะครับว่าพ่อของเขาหรือว่าเสียยศ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเอกสาร
แล้วก็เสียบีเขายืนยันว่าตัวเขาเองเป็นเจ้าของตัวจริง
นี่ภาพด้านขวาคือเสียยศนะ
เข้าพบพนักงานสอบสวนนะหลังจากโดนหมายจับ
ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นในรถที่เคยสัมภาษณ์กันไป
ก็คือเสียบีเสียบียืนยันว่าผมเป็นเจ้าของผับแห่งนี้ตัวจริง
พ่อไม่เกี่ยวคุณผู้ชมฮะตำรวจก็ต้องทำการสอบสวนสอบปากคำ
แต่ตำรวจก็อาจจะมั่นใจในหลักฐานนะ
ถึงได้มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้วนะฮะ ค่ะ